เพลิงไหม้ที่สมุทรปราการกันบ้างนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองจุดที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จุดหนึ่งเคราะห์ดีที่สามารถดับไฟได้

ค่าความเสียหายก็ร่วมห้าแสนบาทค่ะ

เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงกว่า สิบ คันค่ะ พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
เร่งระดมฉีดน้ำสกัดเหตุเพลิงไหม้โรงทานสารเจ้าแม่ตะเคียน
ซอยวัดมหาวงตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
โดยจุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกันประมาณสามหลัง
บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่มีเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็เนื่องจากว่าทางเข้านั้นเกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นซอยแคบ
ดับเพลิงไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้ อันนี้แหละค่ะคือความยากแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทยอยลำเลียงเครื่องดับเพลิงเข้าไประดมฉีดน้ำ
ทำให้ต้องใช้เวลาประมาณกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามนายบุญช่วยถาวรชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเห็นแสงไฟลุกไหม้จากบริเวณชั้นบนของบ้าน
ปลูกติดกับบ้านเรือนไทยสารเจ้าแม่ตะเคียน
จากนั้นเพลิงก็ได้ลุกลามอย่างรวดเร็วลงไปบริเวณชั้นล่าง จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
ซึ่งบ้านสามหลังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยด้านบนใช้เป็นที่เก็บของแล้วก็ด้านล่างเนี่ยปล่อยโล่งค่ะ
ใช้เป็นโรงทานสำหรับแจกเครื่องอุปโภคบริโภคกับประชาชนที่ไปร่วมงานศาลเจ้าแม่ตะเคียน
โดยด้านบนบริเวณต้นเพลิงไม่มีผู้พักอาศัย
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ชาวบ้านในระแวกข้างเคียง
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ในที่สุดค่ะ
เบื้องต้นนะคะก็มีการคาดว่าสาเหตุการเพลิงจากเพลิงไหม้เนี่ยนะคะน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ค่าเสียหายก็คาดว่าประมาณ ห้าแสนบาทค่ะ
และจะได้ประสานเจ้าหน้าที่วิทยาการเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ ครับ
ไปดูอีกหนึ่งจุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการเช่นเดียวกันนะคะ

ที่โรงพยาบาลปาโลเมโมเรียลสมุทรปราการตะบนปากน้ำอำเภอเมือง
ก็เกิดเหตุเครื่องเอ็กซเรย์ช็อตค่ะบริเวณห้องเอ็กซเรย์ชั้นสอง
ก่อนจะลุกลามไปติดผนังห้อง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาก็ช่วยกันนำทั้งดับเพลิงฉีดสกัดเอาไว้ได้
หลังเพลิงสงบพบว่าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็ผนังห้องได้รับความเสียหายบางส่วน
แต่ก็ส่งผลให้บริเวณในตัวอาคารมีกลุ่มควันกระจายออกมาจากห้องจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำพัดลมไปเป่าระบายอากาศเร่งดูดควันที่ยังคงหลงเหลือออกจากตัวอาคาร
เนื่องจากเกรงว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาอาจจะได้รับผลกระทบ โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที กลุ่มควันจึงจะเจือจางลงนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขณะเจ้าหน้าที่แผนกเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาลเนี่ยกำลังนั่งทำงานอยู่ตามปกติบริเวณหน้าห้อง
ปรากฏว่าได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อตก็เลยเปิดเข้าไปดูในห้องพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ข้างผนังห้องจึงช่วยกันนำถังดับเพลิงฉีดสกัดเพลิงเอาไว้ได้ส่วนค่าเสียหายตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ซึ่งโชคดีนะไม่มีผู้ป่วยไปใช้บริการอยู่